เล่นพนันไก่ชนแล้วภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นภาพ
เวลาเจ้าหน้าที่บุกไปจับบ่อนเขาก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงนะแต่ว่าจับได้ก็สิบกว่าคนอยู่
นะคะ หนีกระเจิงกันไปกลางทุ่งแบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่ตามแบบนี้ค่ะ
นักพนันก็วิ่งหนีกันไปจับได้เนี่ยสิบกว่าคนนะคะ
ของกลางก็คือไก่ชนสี่ตัวนะคะการจับกลุ่มในครั้งนี้
เขาได้ข้อมูลมาว่าเนี่ยนะกลุ่มนี้ไปลักลอบ
เปิดบ่อนการพนันไก่ชนอยู่ท้ายหมู่บ้านที่บ้านหนองเปง
ตำบลฝั่งแดง เจ้าหน้าที่ก็วางแผนบุกเข้าไปจู่โจมจับกลุ่มนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีนักพนันเกือบสามสิบคนค่ะ มีทั้งกลุ่มเซียนพนันไก่ชน มีทั้งกองเชียร์ก็ล้อมวงดูไก่ชนกันอยู่ แต่พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็อย่างที่เนี่ยเห็นในภาพ ก็วิ่งกันไปกระเจิงกันไปตามทุ่งนานะคะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งไล่ก็เล่นเอาเหนื่อยนะ เล่นเอา เหนื่อยนะ ได้มาสิบสองคนนะคะ ไก่ชนของกลางสี่ตัวนะคะ นี่ยังได้สิบกว่าคน นะ อือหือ

เล่นพนันไก่ชนเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อโรคก็คือตามพรบเรื่องของโรคติดต่อด้วยอะไรด้วยนะคะ
แม่ อยากหารายได้เสริม กลายเป็นว่าถูกจับดำเนินคดีนะคะ ก็เลี้ยงไก่ไข่ใช่ไหม อืม
อาจจะช้าหน่อยมันออกไข่ก็ไปขายตลาดอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นรายได้เสริมเนี่ยไม่ใช่มาเล่นพนันไก่ชน